เป็นประเทศเล็กๆ ประเทศหนึ่งในเอเชียอาคเนย์
ไทยก็เป็นกลุ่มเล็กๆ ถ้าเทียบกับ สากลโลก
นะเมื่อเทียบกันแล้วเขาเป็นประเทศที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่เลยนะ
แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่เราทำได้ก็คือความสามัคคี
กลับไปที่เรื่องที่ท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ได้กรุณามาเล่าให้กับทุกท่านได้รับฟังนะครับผม
ก็อยากจะขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า
เราโชคดีน้องๆหมูป่าโชคดี ครอบครัวเขาโชคดี ประเทศไทยโชคดี
ที่ที่เราได้ผู้ว่ามาเป็นผู้ที่ดูแลเหตุการณ์ในช่วงนั้น